เขาบอกให้โอนก็โอนไม่รู้เขาให้โอนทำไมก็ไม่รู้ไอ้พวกนี้มันหลอกแม่เงินทองอันนี้มายืมมาใช้ เขาเลี้ยงดูยายบ้างนะ แม่โอ้ ไม่เคยให้อะไรสัก ชิ้นหนึ่งเลยลูกกินแต่ตัวเองกับลูกสาวนี่กับลูกชายนี่สองคน ดีปลาเกลืออะไรก็กิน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
หลายปีจ้ะตั้งแต่ตาอยู่ ตั้งแต่พวกนี้ยังสองขวบสามขวบมรดกนานแล้วจ้ะ ตากับยายได้กันใหม่ๆมรดกของแม่ยาย
เสียใจเลยให้แล้วมาเอาอีกไม่เอาไม่ให้หรอกคุณนาย อืม
ฉันมีอะไรกินให้เขาหมดหนึ่งไม่มีคนเลี้ยงที่ไหน คนที่เอาเนรคุณ
เอาเงินเอาทองโกหกยายอย่างนี้โกหกยายเป็นอย่างนั้น
ไม่ให้หรอกเอาหมดเลย ยายแก่ขนาดนี้แล้วลูกทำอะไรได้กิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะภาพเมื่อสักครู่นี้แหละนะคะ
ที่เป็นภาพที่ใครที่ตามข่าวนี้
ก็รู้สึกว่าโอ้โหทำไมถึงรันทศขนาดนี้
แล้วก็ถ้าฟังเรื่องราวเอาเบื้องต้นก่อนนะคะ
เรื่องราวที่ออกมาเป็นข่าวเบื้องต้นณขณะนี้เนี่ย

แล้วผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าทำแบบนี้กับคุณยายเนี่ย

จริงคุณยายเนี่ยมีลูกทั้งหมดห้าคนนะคะ

ตามข่าวเนี่ยที่ดินที่มีอยู่นะคะ
ก็แบ่งให้ลูกชายสองคนโตที่เหลือไปแล้วนะคะ
ทีนี้ ยี่สิบสี่ ไร่ที่เหลือที่มันเป็นข่าวนี่แหละ

เพราะเหมือนกับถูกหลอกให้เซ็นชื่อ

ให้ลูกชายเอาที่ดินไปเลย
ลูกชายคนที่ว่าคือลูกชาย

จะเป็นลูกชายคนกลางเป็นคนที่สาม
แต่ว่าคนโตเสียชีวิตไปแล้วคือลูกชายคนรองณตอนนี้นะคะ
ทีนี้บอกอย่างนี้ไว้ก่อนนะคะว่า
ทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยถูกข้อกล่าวหาในข่าวนี้ด้วย
ว่าผู้ใหญ่บ้านมีปัญหาเรื่องของการจ่ายเงินน้ำท่วมหรือเปล่า

ส่วนในอำเภอตามข่าวนี้

คือเข้ามาเป็นคนกลางเพื่อจะเรียกทั้งสองฝั่ง
ซึ่งก็เป็นแม่ลูกกันนี่แหละมาไกล่เกลี่ยนะคะ
คือตอนนี้สภาพที่แรงแค้นของคุณยายเนี่ย
มันถูกพูดถึงเพราะว่าลูกสองคนเล็ก
คือผู้หญิงคนนึงแล้วก็คนสุดท้องคือผู้ชายเนี่ย

แล้วก็เหมือนกับไม่มีที่นาไม่มีที่ดินทำกินของตัวเอง

ก็อดอดอยากตามข่าว

ต้องเรียกทั้งสองฝั่งมาไกล่เกลี่ยกัน
คุยกันว่าเรื่องราวมันเป็นแบบไหน

คือวันนี้ผู้ที่มากับเราเนี่ย
คือคุณยายขูบนะคะแล้วก็ลูกสาว
ในขณะที่เดี๋ยวเราพยายามต่อสายลูกชาย
คนที่ถูกกล่าวหาว่าเอาของแม่ไป
เอาส่วนของน้องสาวของน้องชายไปเนี่ย
จะอธิบายว่าอย่างไรให้พูดสองฝั่งนะคะเพื่อความเป็นธรรมเพราะเอาจริงๆแล้วเรื่องนี้พอดูจากภาพโดยเฉพาะภาพนี้นี่นะคะคนก็รู้สึกว่าโอ้ ที่
ดินเคยเป็นของคุณยายนะสะสมมากับคุณตานะคะ
แล้วก็ทำมาหากินกันมาอยู่ดีตอนนี้ไม่มีแล้ว

คุณยายขอให้พาไปดูหน่อย
ที่ที่เคยอยู่มาที่ที่เคยหากินมา

แล้วก็จะพยายามให้ได้ฟังทั้งสองฝั่ง
บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนฉันอาจจะเหมือนก้าวร้าวนิดน

เพราะว่าคุณยายอาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดนักนะคะ
อีกหนึ่งท่านคือคุณจำรัฐลู
ลูนี่คือเป็นนามสกุลของสามีนะคะ

คุณยายค่ะถ้าพูดเสียงดังอย่าโกรธเนอะ

คุณยายเมื่อสักครู่นี้ที่เราเล่าเรื่องไป
คือในข่าวเนี่ยบอกว่าตอนแรก
ลูกชายสองคนโตที่เหลืออยู่นะคะ
เพราะว่าคนที่หนึ่งเลยเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนแล้วเนอะ

สองคนโตที่ตอนนี้มีชีวิตอยู่เนี่ย
เขาได้ที่ดินไปแล้วคนละยี่สิบไร่

ให้นานตั้งแต่ตายังไม่ตาย

ประมาณยี่สิบไร่แล้วก็ควายตัวหนึ่ง

ถ้ากับว่าคุณยายให้ไปลูกชายสองคน

ในขณะที่ลูกสาวกับลูกชายคนเล็ก

พี่อ่าทีนี้ตอนนั้นที่ให้ไปเนี่ย
พอให้ไปแล้วมีที่ดินอยู่กับคุณตาคุณยายเหลืออยู่กี่ไร่

อยู่กับจ้าอยู่กับตากับยายที่เหลือจากแบ่งเขา

ยี่สิบสี่ไร่ก็กะจะให้ลูกสาวกับลูกชายคนเล็ก

ยายค่ะคุณยายกับคุณตาเนี่ยเดิมอยู่กับลูกคนไหนคะ
เดิมก็อยู่ร่วมกันหมดเลยเลยคนน้องมันคือคนเล็กไอ้พวกนั้นเขาก็โต อยู่ รวมกันหมดเลยอืม

นี่อาชีพทำนาหากินขุดเกลือขุด

คุณยายมีที่เยอะไหมตั้งแต่สาวมากับคุณตาน่ะ
ไม่เป็นสาวของแม่

ที่สิ้นสร้างกับแม่ซื้อเขามาไว้หลายที่

แต่งกับพ่อเป็นสินสร้างสมรสค่ะ
ของแม่อีกแม่ทีนึงค่ะของทวด ยี่
ยี่สิบสี่ไร่ที่ว่านี้มาทางฝั่งคุณแม่ ค่ะและฝั่งนู้นเป็นพ่อสิ้นสร้างด้วยกันแต่งงานกันแล้วก็
ซื้อถูกเขาขายให้ประมาณแปดร้อยเนี่ย

เขาเดือดร้อนตังค์ไงแปดร้อยสมัยก่อนนะคะ

พอดีโดนโกงมั่งหลักเดินได้มั่งไปมา
พ่อยังไม่ตายเลยพี่ชายเขาเอากันหมดแล้ว
ตอนนั้นเราไม่ได้สนใจอะไรเราเด็กอยู่

ว่าอะไรแม่ได้ที่ดินมาจากคุณแม่ของคุณยายใช่ไหม
แล้วก็มาซื้อสะสมเพิ่ม
ตอนมาอยู่แต่งงานแล้วกับคุณตาเนอะ

ทีนี้จำได้ไหมว่าที่ดินทั้งหมดเลยเนี่ย
ก่อนเราแบ่งให้ลูกเนี่ยมีเท่าไหร่คะ
แต่ก่อนมันไม่ได้วัดได้วา นะ คุณนายไม่ ได้วัด
ยังไม่มี โฉนด ค่ะ ซื้อก็ซื้อ ไปเลยแต่ก่อนน่ะ
ของที่จับจองไม่มีโฉนดไม่มี
แล้วมีเยอะไหมจำได้ไหมคะมีเยอะไหม
ไม่เยอะหรอกเขาโกงบ้างก็เอาบ้าง
ซื้อไว้ถามสามล็อกค่ะ
สามแปลง สามแปลงแปลงใหญ่แล้วก็โกงมั่งอะไรมั่งเนี่ย

ก็โกงเอาบ้างลักเดินบ้างปักลักนี่ก็ไปเดินลักนั่นก็เลย

ใกล้เกลี่ยงกันหน้าใกล้เคียงกัน

ไม่มี ยายอยากเอาก็เอาไปเถอะ
อยาก ก็ขายทิ้งขายทิ้ง
เดี๋ยวให้คุณยายเล่าเดี๋ยวให้พี่เล่าเสริมนะ

พอพอเริ่มแบ่งให้ลูก
ลูกก็เป็นเหมือนกับก็ทำนากันหมดทุกคนเนอ

ถามเขามีครอบครัวแล้วก็แบ่ง

เขาไม่อยู่แล้วเขาแยกไปหมดแล้ว
ยังอยู่แต่ลูกสาวกับคนเล็กอยู่กับยายดูยาย
ค่ะแล้วอยู่ใกล้กันไหมคะบ้านคุณยายกับบ้านลูก
นายายอยู่ข้าง นาอยู่ข้างในบ้าน
เขาอยู่นอกอยู่ตามทุ่งนา

เดี๋ยวแล้วปัจจุบันเนี่ยตอนที่มีข่าวเนี่ย

เดิน ถึงกัน ก็เดินตามถนนไปก็มองเห็นก็ตอบ
ไม่แม่อยู่ในแม่อยู่ในหมู่บ้าน

ที่นาเดินจากบ้านไปนาประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ

แล้วได้เดินไปทวงถามเขาไหมคะ

ให้ยายให้แม่เถอะ

คุณลุงเจริญนั่นแหละไล่ยายให้ไปฟ้อง

ถามครั้งเดียวแหละ

เมื่อไหร่จำได้ไหม ถึงเดือน

บอกว่าไม่นานสักเดือนนึงนี่ใช่ไหมคะ
แล้วคุณยายรู้ตัวตอนไหน

เซ็นรับตังค์ อืม ค่อยๆ

ไปเซ็นรับตังค์ตังค์

มาวัดนาให้ยายทีนี้ก็เกิดปัญหาก็
หลานเขาเข้าออกเขาเอาของยาย

ยายก็มอบเงินให้ที่ดินไปก่อน

เขาก็รอให้ยาย ศึกษากัน
แล้วก็ศึกษาตกลงแล้วทีนี้ยายหมากัด

ก็เลยไม่ไปตามที่ดินรายวัด

ทีนี้ก็ยังจะเป็นแผลอยู่
ก็ลุงเจริญนี่แหละพายายไปเซ็น
ยายนึกว่าไปเซ็นเอาเงิน
ไม่รู้ว่าเขาให้ยายไปเซ็นหลอกเอาที่
จนนานนานไปก็เท

ทีนี้ก็หลานที่เป็นผู้ใหญ่ก็บอก
ว่าป้าเอ้ยตกในมือลุงเจริญแล้ว
นี่ยายถึงรู้สึกว่าเขาเอา
ยายไปขอคืนอย่ามีปัญหาเถอะลูกเอ้ย
ถ้ามึงได้ไปแล้วก็ทำดีไป
ลบแต่ชื่อมึงใส่ชื่อกูมา
ไม่ไม่ให้หรอกไปไหนก็ไปเถอะ

คุณยายตอนที่

ตอนที่ลูกชายพาไปเซ็นเนี่ย

ทวงแล้วเขาก็ไล่ให้ไปฟ้อง
เลยยายเลิกไม่ไปถามอีกก็มาทำเรื่องนี้แหละ

แล้วหลานที่บอกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เขาเขามาบอกเราว่าที่ดินเป็นของลูกชายไปแล้ว
เขาดูนี่ก็เห็นว่านี่ของลุงเจริญ
ชื่อลุงเจริญอันนี้ชื่อป้า
รู้สึกไหมป้านี่เขาโอนหมดแล้วนี่ยายถึงรู้สึก
แต่ก่อนยายไม่รู้นึกว่าไปเซ็นเอาเงิน
ตอนที่ลูกชายพาไปลูกชายพูดกับคุณยายว่าอะไรคะ?

พาไปเซ็นที่ดินเซ็นเอาเงิน
ตอนนั้นจำได้ไหมเขาพาเราไปที่ไหนคะ

เขาเขียนว่าเป็นที่ดินเหรอกรมที่ดินอย่างนี้เหรอ?

ใครบอกคุณยายว่าเป็นที่นั่น
เป็นที่ดินนี้ก็ลูกไอ้หลานชายพายายมาเอาที่ดินไปวัด
ไปวัดแล้วก็มีปัญหาแล้วก็แก้ไม่วัดยายก็จำที่ดินได้
แล้วตอนนั้นรู้ว่าเขาพาไปเรื่องที่ดิน
ทำไมคิดว่าเขาพาไปเซ็นรับเงินล่ะคะ
ไม่รู้ว่าเขาหลอกให้ยายเซ็นเอา
ยายนึกว่าแต่เซ็นเอาเงินแล้วก็ยายเซ็นเสร็จแล้วทีนี้
ทีนี้ก็ที่ดินก็ให้เงินยายจริงหกพัน
พันจ้าที่ยายมัดจำมัดจำกับที่ดินนะหกพัน
แต่ไม่ได้วัด แล้วก็ย้ายไปเส้นแล้วก็ที่ดินจ่ายเงินกลับให้ยายคืน
ทีนี้เขาว่าค่าหลักผม
ค่าหลักผมยายก็จ่ายไปให้เขาพันหนึ่งล่ะค่ะ
หลักหลักที่ไม่ได้วัดปักน่ะ
เดี๋ยวนะคือตอนที่เขาพาไปที่ดินน่ะ

แล้วไม่แปลกใจเหรอว่าพาไปรับเงินอย่างอื่น

คือถ้าที่คุณยายเล่าเนี่ยเหมือนกับก็มีเหตุ

ทีนี้ที่คุณเรียนถ้าเข้าใจผิดบอกนะคะ
คือที่คุณยายตอนไปเซ็นที่บอกว่าเข้าใจว่าไปเซ็นรับเงิน
ตอนนั้นไปเซ็นที่หน่วยงานไหนคะ?
ที่ว่าการอำเภออลันค่ะ อ้าวแล้วที่เขาพาคุณยายไปที่ดินนี่คือยังไงเรื่องมันเป็นยังไง อะไร ที่เรียกว่าเขาหลอกพาไปเซ็น คืออย่างนี้ ค่ะ
แม่ไปหาอำเภอเจ้าหน้าที่กรมที่ดินมาวัด
ที่มามีปัญหานาใกล้เคียงไม่ได้วัดค่ะ
แล้วก็แม่ให้เจ้าหน้าที่ไปหกพัน
พ่อแม่ไม่สบายเบอร์ออกจากโรงพยาบาลยังไม่ออกด้วยซ้ำ
ก็พาแม่ไปเซ็นรับเงิน
แม่คิดว่าไปเซ็นรับเงินที่ไหนได้

วัดที่ยังไม่ได้วัดค่ะแต่เจ้าหน้าที่เอาตังค์ไปก่อน
แม่เซ็นปุ๊บเจ้าหน้าที่ให้ตังค์แม่มาคืนหกพัน

ก็ถูกต้องเหมือนที่แม่คิดว่าไปเซ็นรับตัง
ซึ่งคุณยายก็เข้าใจว่าเรื่องที่ได้เงินมาคือเรื่องที่ดินถูกไหมคะ

ตอนที่ไปเซ็นไปเซ็นตรงไหนไปเซ็นที่ไหน

เป็นเรื่องที่เซ็นรับเอาตังค์คืนค่ะ

แต่ไม่สงสัยเหรอคะว่าทำไมมันไปคนละที่
คือดิฉันไม่ทราบว่าในพื้นที่ทำยังไงนะ
แต่หมายถึงว่าคือตอนที่เราไปติดต่อที่ดินเราไปที่ที่ดิน

แต่ตอนที่เราไปเซ็นแล้วเข้าใจว่าเซ็นรับเงินอะไรสักอย่างเนี่ย
มันไปที่ว่าการอำเภอซึ่งมันคนละที่อันนี้ไม่สงสัยเหรอ?
แม่ค่ะนี่นี่ป้า

เจ้าหน้าที่มาวัดแต่ไม่ได้วัด
แต่แม่มัดจำเจ้าหน้าที่ไปหกพันแล้วค่ะ
ทีนี้พอแม่ไม่สบายมานานนึงนานประมาณสองสามเดือนเลยค่ะ
ก็บอกว่าแม่ไปเซ็นรับตังค์คืนที่เจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่

แม่ไปเซ็นรับตังค์เจ้าหน้าที่ก็ให้มาตามกำหนดค่ะ
เป็นเงินหกพันแต่หักค่าหลักไปพันหนึ่งค่ะ

เพราะว่าก่อนจะเซ็นแม่ไม่ได้อ่านเลยนะคะ
แม่ก่อนจะเซ็นแม่ไม่ได้อ่านแม่ก็สบายใจแล้วก็สาม
ปีไม่รู้ว่านาของตัวเองไปอยู่ตกที่มือของลูกชายแล้ว
ทีนี้ตอนตอนที่ไปเซ็นเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ตอนเซ็นเป็นเจ้าหน้าที่อำเภอใช่ไหม

ตกลงที่ตอนเซ็นเซ็นที่ไหน?

ไปที่อำเภอหรือไปที่กรมที่ดิน
กรมที่ดินอยู่ติดทางอย่างนี้แหละไม่ใช่ที่เองไปนะ

เจ้าท่านที่กรมที่ดินมาวัดแต่ไม่ได้วัดค่ะ

การให้เงินไปแล้วได้เงินคืนอันนี้เข้าใจนะคะ

ก็เลยถามว่าตอนที่เขาให้ไปเซ็น

เขาพาไปที่อำเภอใช่ไหม

เพราะว่า เรียกเจ้า หน้าที่ กรมที่ดินมา ค่ะ ก็ นั่นน่ะสิมันอ่า ก็

ไม่ใช่ปลอมที่อ้างว่าเซ็นแล้วโดนหลอกให้เซ็นเนี่ย

เซ็นที่ที่ กรมที่ดินค่ะที่ดิน

มันก็คือการดำเนินการของที่ดินถูกไหมคะ

แล้วตอนที่บอกว่าเขาหลอกไปเซ็นรับเงินเรื่องอื่น

เซ็นกี่ครั้งแม่ เซ็น เซ็นครั้งเดียวรับตังค์รอบเดียวเอง รอบเดียว เซ็นครั้งเดียวนี่เลย เซ็นเอาเงิน รอบเดียวเอง แต่แสดงว่าตอนที่ไปเซ็นเนี่ยไม่รู้ว่าพา
ไปเซ็นเรื่องอะไร แต่ แต่ รู้ว่าไป ที่ดิน อืม ไม่รู้และไม่ ได้อ่าน ด้วยค่ะ แต่ แต่ ยายไว้ใจ ว่าไปเซ็นเรื่องเงินยายอยู่กับที่ดินเซ็นเสร็จก็ที่ดินจ่ายเงินก็ถูกต้อง อืม อืมอะเดี๋ยวพักก่อน

เพราะฉะนั้นต้องฟังพี่ชายอีกคนนึงด้วย

แต่ปรากฏว่ามันเป็นการเซ็นเอาที่ดินให้ลูกชายไป
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่ไล่เรียงกันเนี่ย
เท่าที่ฟังคือสรุปแล้วไม่ได้มี
ไม่มีเลยที่ใครมาบอกคุณยายว่าให้ไปเซ็นรับน้ำท่วมไม่มี จ้ะ
เซ็นแค่เรื่องที่ดินใช่ไหมคะ
คือเราไปที่ดินให้เขาไปวัดให้หน่อย
ก็จ่ายเงินเขาใช่ไหมคะ
ทีนี้พอไปที่ที่มีปัญหาปุ๊บใช่ไหมคะก็กลับมา
มีปัญหาก็ยังวัดไม่ได้ถูกไหม

ทีนี้ก็เลยรับเงินคืนเขาก็หักไปพันหนึ่งใช่ไหมคะจังหวะที่อ่า
จังหวะที่เซ็นคือเซ็นรับเงินคืนใช่ไหม

เพราะฉะนั้นตามข่าวที่ออกมาตอนแรกว่ามีเซ็น

เรื่องน้ำท่วมยายไปถามว่า
มึงเอา เงินเหรอเอาหมดแล้วเราไม่แบ่งกูใช้หนี้หมด

คนเรื่องที่ดินเนี่ยเหรอคะ
แต่เรื่องน้ำท่วมคุณยายไม่ได้เซ็นอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ได้เงินกับเขาเลยได้เขาเลยได้ลุงเจริญเลย
ยายได้แต่เงินค่าที่ให้ที่

คือข่าวมันออกมาว่าคุณยายไปเซ็นน้ำท่วม
ทีนี้สรุปถูกไหมคือว่าคุณยายรู้ทุกอย่างตอนไปไปเรื่องที่ดิน
ตอนเซ็นรู้ว่าเซ็นรับเงินจากที่ดินกลับมา
อันนี้นะส่วนเรื่องน้ำท่วมเป็นอีกประเด็นนึง
ที่คุณยายเล่าเมื่อสักครู่นี้ก็คือจะบอกว่าลูกชายเอาไปเลย

อันนี้คือฝั่งคุณยายพูดนะคะ

ทีนี้มาเราคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะ
คุณเจริญที่คุณยายเรียกเนี่ยคือเป็นลูกชาย
เป็นลูกชายคนที่บอกว่า

คือหลอกให้เซ็นแล้วเอาที่ดินไปหมดเลย
แล้วพอแม่ไปทวงก็ไล่แม่ด้วย
คุณเจริญชุดทองม้วนนะคะที่เราจะคุยด้วย

คุณเจริญได้ยินนะคะ ฮัลโหล ได้ยินครับได้ยินเลยครับ ได้ยินไหมคะ อ่าคุณผู้ชมขออภัยนะคะเสียงอา
คุณเจริญตอนนี้อะ
ตอนนี้ที่ดินของคุณยายขูบเนี่ย
อยู่ที่คุณเจริญทั้งหมดใช่ไหมคะ

ผมได้โอนให้พี่ชายนายทวรกับลูกสาวแล้วครับ
ที่ดิน ยี่สิบสี่ ไร่ล่าสุด
คุณเจริญเอาไปเมื่อไหร่คะ
เอาไปเมื่อแม่โอนให้ผมเมื่อปีสามห้าหรืออะไรครับ

ประมาณนี้คงจะปีสามห้าแล้วครับผมจำไม่ได้ครับ

ประมาณสามปีแล้วมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู
เดี๋ยวผมขอดูดูก่อนได้ไหมครับ
คุณเจริญคืออย่างนี้คือคือทางที่คุณจำรัฐถือเอกสารมาบอกว่าเพิ่งโอนปีห้าเจ็ดห้าแปดเอง
ใช่ครับถ้าโอนให้เจ็ดแปดคงใช่ครับ ห้าแปดค่ะห้าแปด อ่าเขา
เขาชี้ว่าห้าแปดตกลงสามห้าไม่ใช่นะ

ทีนี้คุณเจริญค่ะตอนที่โอนกันน่ะ
คุณยายขูบเนี่ยเต็มใจโอนไหม

คือแม่เป็นโรคเบาหวานช่วงนั้น
ผมก็พาแม่ไปล้างแผลเช้าเย็นดูแม่ตลอด
อยู่อยู่วันหนึ่งที่ถามว่าคิดโกนที่ให้มึงผมไม่

ก็รับไปกับแฟนผมผมก็รับครับรับแล้วก็ไปบอกแม่เออโอน
โอนผมก็เหมารถนายทวนบ้านเตยนะครับ ไปโอน ไปโอนปั๊บพาแม่ไปโอน
ดินบอกว่าโอนไม่ได้หรอกยายยายต้องหาพยานที่รับรู้ว่ายายโอนให้นายเจริญสองคน
ถึงโอนได้ผมก็กลับมา กลับมาก็แม่บอกว่ามึงเอาไปให้นางสำรวยดู
คนใกล้บ้านให้ช่วยช่วยเป็นพยานหน่อยนางสำรวยก็เซ็นแล้วก็เมียนายเมาะ
นายสวัสดิ์ตายไปแล้วครับเซ็นเซ็นแล้วเช้าถึงไปโอนครับ
บอกผู้ช่วยเขาลูกช้างบอกพี่สาวผมสั่งเองบอกว่า
กูสบายใจแล้วได้โอนให้ลูกชาย
เพราะกูฝากผีผีฝากไข้กับมัน
ครับแค่นี้ครับผมดูแลแกตลอด
แต่เป็นโรคเบาหวานลูกสาวคนนี้เพิ่งโผล่หัวมาครับ

คุณเจริญที่ฉันถามย้อนกลับไปนิดเดียวนะคะ
คือคุณเจริญ ยอมรับว่ารับโอนที่ดินยี่สิบสี่ไร่จากแม่จริง

แต่ว่าคุณเจริญจะบอกดิฉันว่าคุณแม่เต็มใจ
อยากจะโอนให้คุณเจริญใช่ไหมคะ
แต่ผมไม่รับครับตัดสินใจถึงสองเดือน
มาปรึกษาพี่ชายกับแฟนถึงโอนครับ
ที่ไปโอนเนี่ยเจ้าของรถก็รู้
โอนวันแรกไม่ได้ครับเจ้าหน้าที่ว่ายายโอนไม่ได้
เพราะต้องมีพยานเซ็นรับรู้ว่ายายโอนให้นายเจริญ
ถึงสองคนก็พาแม่กลับมา

ไอ้ทิศมึงไปให้สำรวยเซ็นไปว่ากูให้รับรู้ว่ากูโอนให้มึง
ผมก็ให้เมียผมให้พนางสำรวยเซ็นรับรู้
กับเมียนายสวาสชื่ออ่อนครับเซ็นสองคน
พอเช้าไปถึงเอาใบที่เซ็นสองใบนี้ไป

ค่ะแล้วตอนนี้ที่ยี่สิบสี่ไร่ที่รับโอนไปเนี่ย
กรรมสิทธิ์ตอนนี้เป็นของใครคะ
รรมสิทธิ์นี้ผมมอบให้พี่ชายครับและก็ลูกสาวครับ ยี่สิบสี่ไร่เลยเหรอคะ

คนโตในในพื้นที่ในโฉนดมันห้าไร่

ไร่ครับ อ่าเดี๋ยวนะยี่สิบสี่ไร่
พื้นที่ในโฉนดนะครับในโฉนดประถ่ายทางอากาศครับ
ในโฉนดนั้นห้าไร่ครับพี่นายพิชัย
แต่เนื้อที่จริงแล้วสิบเก้าไร่ครับ

บอกว่ามันเป็นสองแปลงสิบเก้าบวกห้า สองแปลงครับ

ที่ข้างบนนะครับห้าไร่

ห้าไร่นั้นที่จริงมันไม่ใช่ห้าไร่
มันสิบเก้าไร่ครับในพื้นที่จริงแล้วมันสิบเก้าไร่
แต่ภาพถ่ายทางอากาศภาพได้ห้าไร่ครับ
แล้วที่มันเป็นสิบเก้าไร่จริงพื้นที่จริงภาพถ่ายมันเป็นกี่ไร่คะ
ภาพถ่ายจริงแล้วมันเป็นสิบเก้ารายจะเหลืออีก
เหลืออีกที่นอกโฉดประมาณสิบไร่นี้

เพราะผมจะให้คนนี้ยังไม่ได้อะไรเลยต้องให้ครับ

แต่ดิฉันถามแบบนี้ว่าคือคุณเจริญยืนยันว่า
คุณแม่คือคุณยายขูบเนี่ยเต็มใจที่จะโอนให้คุณเจริญถูกไหมคะ

เดี๋ยวคุยกันต่อเดี๋ยวหันมาถามคุณยายขู่แป๊บนึงนะ
คุณยายขู่ตอนนั้นจำได้ไหมว่าเราตั้งใจจะโอนให้เขา
โอนเสร็จแล้วเราหมดห่วงด้วยซ้ำไป

ไม่ได้ให้หรอกฉันไม่ได้ให้เลยเลยจ้ะ
ไม่ได้โอนให้ไปโอนเอาแต่แค่เงินอย่างเดียว
เงินที่ที่ดินเอาของยายน่ะเรื่องดินเรื่องที่ไม่ได้โอนให้ให้มันหรอก

เดี๋ยวค่อยคุยกันเนอะเดี๋ยวหาทางออกเนอะ

มาที่คุณเจริญค่ะเอาอย่างนี้ คือพอเรียนไม่แน่ใจว่าณวันนั้นเนี่ย ครับผม
สถานการณ์เป็นแบบไหนนะคะเพราะว่าคุณยายก็พูดลักษณะหนึ่ง
คุณเจริญพูดแบบนึงนะแต่ทีนี้มาณวันนี้ก่อน
มาณวันนี้คุณยายอยากจะขอที่ดินคืน

ผมไม่ให้หรอกครับผมให้เฉพาะน้องชายที่ยังไม่ได้ครับ
น้องชายต้องได้ครับแต่คนนางจำรัฐไม่ได้ไม่ให้เลยเพราะนางจำรัฐนี่
เอาเงินเอาที่ของพี่ชายไปใช้จนหมดครับ
เอาเอาเอาเอาอย่างนี้ อ่าคือ คือใช้หมดครับ แม่
แม่นะให้ลูกชายครับฟังนะครับท่าน
แม่ให้ลูกชายชื่อนายถวรขายที่
ช่วงนั้นพี่ชายผมนายถาวรเป็นโรคมะเร็งลำไส้
แม่ก็ว่าให้ขายที่นั้นไปมึงมาเอาที่ตรงนี้
พี่ชายก็ขายขายเสร็จแม่บอกว่า
ที่นี้มึงนอนโรงพยาบาลเงินมึงสี่แสนกว่ามึงต้องเอาไปหรอกให้มึงฝากไว้กับน้องสาว

ต่อมาพี่สาวนะน้องสาวนั้นใช้เงินหมดก็ไม่กล้ามาบ้าน
และไอ้ที่ห้าไร่เนี่ยเนื้อในโฉนดมันเป็นห้าไร่นะครับ
ที่จริงเก้ารายนั้นพี่ชายก็ไปถ่ายถอนมาจากพี่ตีครั้งหนึ่ง
จำนวน หกหมื่นบาทครับ
เพราะแม่ผมเอาไปจำนองเขาพี่ชายไปถ่ายมาอีก

แต่ก่อนพี่ชายอยู่กับแม่ดูแลแม่ตลอดทำนายแม่กินตลอด
แต่ทีนี้เป็นมะเร็งลำไส้ปุ๊บนอนปั๊บ

พอขายที่เสร็จมึงขายที่มึงไปแล้ว

แล้วเงินทองมึงนอนโรงพยาบาลมึงไม่ต้องให้
มึงต้องเอาไปหรอกมึงให้น้องมึงถือไป

คือเงินเราไปก็หายเงียบเพิ่งโผล่มาก็มีปัญหาทันทีครับ

ช่วงแม่เป็นเบาหวานนี่ผมทุกเช้าทุกเย็น

ถึงผมไปไหนผมให้ไอ้บุญศาลไปส่งแทน

ไปส่งแม่หมดครับดูแลแม่ตลอดตลอดครับ ไม่เคยเห็นเลยครับท่านในหมู่บ้านก็รู้ดี เข้าใจค่ะคุณเจริญ
คุณเจริญแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอหันมาถามคุณยายขู่แป๊บนึงนะ
คุณยายที่คุณเจริญเล่าใช่ไหม
ไม่ได้ใช้หรอกยายไม่ได้ให้
ที่เขาเล่ามาว่ามีเรื่องมีเรื่องอะไรเป็นมายังไงที่เขาเล่านะถูก
ไม่ใช่หรอก หลอกย้ายทั้งหมดเลยเลยหลอกเอาดินเอาที่หมดเลยเลย
ไม่ได้ดูแลยายไม่เคยเลี้ยงยายหรอก มีแต่ยืมมีแต่เอาของยายไป อ่าอ่า อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยไก่เกลี่ยกันเนาะเดี๋ยวกลับมาคุณเจริญเอาอย่างนี้ค่ะ
คือที่ดิฉันฟังคำตอบคุณเจริญคือคุณเจริญยินดีให้
แต่ที่ดินนี้จะให้น้องชายคนเล็ก ใช่ไหม
ครับผมเพราะมันไม่ได้อะไรเลยครับแล้วผมบอกว่าที่แม่ให้ผม
คือว่าไม่รู้ผมตลอดทำไมเพราะนาผมก็มีแล้วครับ
ก็ฝากฝีปากให้ผมพยานมีทั้งหมดห้าคนครับ ค่ะ

คุณเจริญเดี๋ยวฉันขอแทรก
พี่สังแอมครับ พี่ผู้ช่วยผู้ช่วยสมพลครับ ค่ะ

ได้โอนที่ให้ทิศ อ่าเดี๋ยวคุณเจริญ

ขอโฆษณาแป๊บเดียว
เดี๋ยวคุณเจริญถือสายกับดิฉันก่อนนะ อะรอแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อสัก ครู่ค่ะครับผม ครับผมครับครับ ครับ
ค่ะ คุณเจริญยังอยู่ในสายนะคะ คุณ ยังอยู่ที่สายครับผม
คุณเจริญบอกไว้ก่อนคือเวลาเหลือน้อยถ้าเรียนเรียกชื่อคุณเจริญ
คุณเจริญหยุดให้ดิฉันพูดนิดนึงนะ ค่ะอะ มาคุณยายค่ะ ครับผม
ที่คุณเจริญเล่ามาทั้งหมดเอาสุดท้ายตอนนี้
ข้อสรุปคือคุณยายต้องการอะไรบ้าง ต้องการเอาคืนอย่างเดียวเลย
คุณเจริญอย่าเพิ่งนะถามคุณยายอยู่แป๊บนึงนะคะ
ยายเอาคืนอย่างเดียวเลย ไม่ต้องแบ่งน้องแบ่งพี่ยายเอาหมดมาเลย
แล้วที่คุณเจริญบอกว่าให้แต่ว่าให้เป็นของน้องชายคนเล็ก
นั่นแหละเจ้าคนนี้ล่ะ ไม่ใช่น้องเหรอ เอาอย่างนี้นะคะ
เรียนไม่ทราบว่ามีข้อขัดแย้งใดกันในบ้านนะคะแต่ทีนี้ถ้าเขาจะโอนให้เป็นชื่อน้องชายคนเล็กคุณยาย
คุณยายตกลงไหม ไม่ตกลงหรอกเอาคืนยายเอาคืน
ไม่ต้องเบง คุณยายไปไปแจ้งหน่วยงานไหนในในพื้นที่เพื่อให้นัดมาคุยตกลงกันแล้วหรือยังคะ
ยังค่ะ ยัง ยังไม่ เคย เพิ่งออก มาวันนี้ ยัง ไม่เคย เพิ่งวันนี้แหละ เขาเรียกไปเขาก็ไม่ไปนะ อืม ใครเรียกใครเรียก
นายอำเภอเรียกเขาก็ไม่ไปว่าเข็ดเอวเข็ดขาที่ไหน อ๋อแสดงว่าเคยแต่
เรียกนายเจริญวันที่ห้าแต่นายเจริญไม่ไปนายเจริญบอกว่าเอวเคล็ดนาย
คุณเจริญค่ะครับผมคุณเจริญคือคุณคุณยายเนี่ยยืนยัน
แม้ว่าคุณเจริญตั้งใจจะให้เป็นชื่อน้องชายคนเล็กก็ตามแต่คุณยายเนี่ย
ขอคืนเป็นกรรมสิทธิ์ของคุณยายเองได้ไหมคะ ไม่ได้หรอกครับถ้าขออย่างนั้นไม่ได้หรอกครับ
เพราะคือว่าน้องจำหลัดเนี่ยแกให้ทั้งที่ดินแล้วก็ให้ยุงข้าว
น้องคนเล็กนี่ให้บ้านเล็กที่ดินครับ ถ้าน้องจะให้น้องเอาอีกเนี่ย ยังไม่มี
ไม่ให้หรอกผมไม่ให้หรอกครับเพราะน้องพี่น้องต้องได้ทุกคน
แต่คนนี้มันได้แล้วครับ ของพี่ชายไปแล้วครับ คุณเจริญค่ะ
คุณเจริญคะเอาอย่างนี้คือเราเนี่ยได้ต่อสายคุยกับทางนายอำเภอในพื้นที่นะ
แล้วก่อนหน้านี้ในอำเภอเคยเรียกคุณเจริญเพื่อไปคุยไกล่เกลี่ยกันเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ไปไปวันนี้ไปครับไปครับ ไปวันนี้ครับ เก้าโมงเช้าครับ ไปวันไหน ไปวันนี้
ไปวันนี้เหรอ ไปไปว่าท่านถามแล้วครับท่านนายอำเภอ
ผมและผู้ใหญ่หงษ์แล้วพี่ชายลูกสาวสองคนและพยานห้าคนครับ
ไปวันนี้ฟังใหม่นะครับผมผู้ใหญ่หง ชายลูกสาวสามคน คุณเจริญ
และพยานห้าคนครับ ที่ว่ารับรู้โอนแล้วก็อะไรเราไม่ได้ ค่ะคุณเจริญ
เลี้ยงแม่เนรคุณห้าคนครับ คุณเจริญคุณเจริญคุณเจริญค่ะ
เดี๋ยวเวลาหมดเอาอย่างนี้คือ ถ้าที่นายอำเภอบอกเรานะ
บอกว่าเดี๋ยวหลังสงการจะนัดไปเจอไปเจอกันสองฝั่ง ที่หกครับ
เพื่อให้คุยกันคุณเจริญไปไหม ไปครับผมบอกนายอำเภอเลยครับ
อ่าไปเจอหน้าแล้วก็คุยกันนะคะ อ่า ครับผมครับ
ทีนี้คุณเจริญค่ะเดี๋ยวที่ฉันถาม
ปิดท้ายรายการให้ให้คุณยายบอกอีกทีคุณยายไม่ทราบว่ามีมี
ข้อขัดแย้งอะไรในบ้านนะระหว่างพี่น้องไม่ทราบเลยนะคะแต่ทีนี้
ถ้าสมมุติตกลงกันเขาคืนแต่ขอคืนเป็นชื่อน้องชายคนเล็กได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ใช้ชื่อแม่ก็ไม่หาย นาชื่อของยายก็ไม่หาย
ยายจะแบ่งคนเล็กคนโตก็แล้วไปไม่ต้องเป็นมันมาแบ่งยายเป็น
แม่แบ่งก็ได้ ถ้าอย่างฉันน่ะ อ่าเข้าใจคือคุณยายอยากให้คุณยายเป็นคนจัดการเอง
ให้คืนมา นั่นแหละยายเป็นจัดการให้ลูกเองลูกอยู่กับยาย
ยายจะไปโกงเอาไปที่ไหนแต่ว่ายายเอาจากลุงเจริญชื่อยาย
ต้องการเป็นชื่อคุณยายยืนยันแบบนี้ จ้า แล้วทีนี้จะแบ่งไม่แบ่งกันแล้ว
แต่ยาย อ่าเข้าใจเข้าใจคุณจำรัฐค่ะเอ่อเรียนเรียนถามเผื่อ
สมมุติว่าคุณเจริญยืนยันว่าคืนแต่ขอคืนเป็นชื่อน้องชายคนเล็ก
คุณจำรัฐตกลงได้ไหม ก็เดี๋ยวน้องชายคนเล็กอาจจะมาตกลงกับคุณยายกับคุณจำรัฐอีกทีอย่างนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ
น้องชายบอกแล้วขอให้เป็นชื่อแม่ค่ะ อืม อ๋อ คือน้องมันไม่เกี่ยวน้องชายหนูขอให้แต่ชื่อยายนี่แหละ อ่า
คุณเจริญค่ะน้องชายอันนี้ดิฉันฟังสองท่านนะ
คือน้องชายที่คุณเจริญจะโอนให้เขาก็บอกว่าให้เป็นชื่อแม่น่ะ
เจริญก็ทำตามที่เขาต้องการได้ไหมล่ะคะ
เขาว่างั้นเลย ไม่ได้เขาห้ามโอนให้พี่ชายโดยตรงและห้ามซื้อขายด้วยครับ ฮะ อ่าอ่าฟังอยู่ฟังอยู่อะเอาอย่างนี้ คือฮัลโหล คือว่า ผมโอนให้พี่ก่อนที่ผมจะโอนให้น้องชายนะครับผมโอนให้น้องชายผมให้เอ่ออ่า
ขอบคุณทีวีทูและขอบคุณไทยรัฐทีวี
ขอให้มีแต่สิ่งดีเจอในรายการค่ะ

ขอให้โชคดีขอให้รวยขอให้เป็น

คุณผู้ชมคะสองทุ่มสิบสามนาที

ส่วนเรื่องนี้เดี๋ยวก็ตามกันต่อว่าตกลงอย่างไรนะคะ